คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
เกาะติดบรรยากาศการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ราชินีเพลงลูกทุ่งผู้ล่วงลับนะคะโดยภายในงานวันนี้ค่ะ
ก็มีเหล่าศิลปินนักร้องรวมไปถึงครอบครัวดวงจันทร์เข้าร่วมพิธีมากมายค่ะ
มีสุขล้นด้วยมนต์เพลงหวาน เดือนละมาคราวคู่บ่าวสาวมาเริงสำราญฉลองวันแต่งงาน มองแล้วสถานอารมณ์ คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นบทเพลงบางส่วนนะคะ
ที่จะมีขึ้นในคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปี ดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่จะจัดขึ้นโดยค่ายเพลงแกรมมี่โกค่ะเพื่อรำลึกถึงการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะก็ได้มีการยกทัพศิลปินนำมาโดยฝนธนสุนทร เปาเปาวลี หลิวอาจาริยา ต่ายอรไทย เอิญสุรติการ
ปิ่นพรชนกสลักจิตดวงจันทร์และทายาทคนสำคัญอย่างเพชรพักควัฒน์ค่ะ
เดินทางมาทำบุญถวายสังขทานที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแม่พึ่ง นอกจากนี้นะคะศิลปินทั้งหกชีวิตค่ะ
ก็ยังได้ไปไหว้หุ่นแม่พึ่งเพื่อบอกกล่าวขออนุญาตในการนำบทเพลงอมตะมาแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการมาบอกกล่าวพี่พึ่งนะคะในการที่พวกเราจะนำเพลงของพี่พึ่งเนี่ย
มาสืบสารและมาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังนะคะและกับคนรุ่นรุ่นที่คิดถึงเพลงพี่พึ่งนะคะ
ซึ่ง ยี่สิบห้า ปีแล้วที่พี่พึ่งจากเราไปแต่ว่าเสียงเพลงของพี่พึ่งยังไม่คลายเลย
เพลงของแม่ก็ยังก็ยังอยู่ทุกคนก็ยังไม่ลืม
แล้วก็วันนี้พวกเราเองจะได้มีโอกาสได้นำบทเพลงเก่าซึ่งทุกคนรู้จักนะคะขึ้นไปบนเวทีคอนเสิร์ตนะคะก็
ด้านของครอบครัวดวงจันทร์นะคะทั้งคุณไกรสอลีและเมคินค่ะ
คุณเพชรพักควัฒน์และสลักจิตดวงจันทร์นะคะก็เผยว่ารู้สึกภาคภูมิใจค่ะ
ศิลปินรุ่นใหม่นะคะไม่เคยลืมบทเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์
แล้วก็ยังเป็นตัวแทนนำมาถ่ายทอดให้แฟนเพลงเนี่ย
ได้ฟังอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณไปถึงแฟนนะครับที่สมมุติว่ามีลูกมีหลานแล้วครับ
ก็ยังให้น้องนะครับสืบสารงานเพลงของแม่พึ่งนะครับ
ต้องขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณพ่อแม่ของน้องๆด้วยนะคะ
ที่ ยังให้ลูกหลานนะคะสืบสานบทเพลงของ
เพลงลูกทุ่งนะคะแล้วก็เอาเพลงของพี่พึ่งเป็นต้นแบบ
ซึ่งคอนเสิร์ตครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ก็จะจัดขึ้นค่ะในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการมากจัดแบบเจ็ดวันเจ็ดคืนกันไปเลยนะคะ
สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะไปร่วมชมบทเพลงเพราะๆจากบรรดาศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยกันได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งงานก็จะจัดขึ้นที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ใครที่ไม่ได้ไปเกาะชิดติดหน้าจอเราไว้เลยเพราะว่าเรารายงานบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ
มีข่าวมาว่ามีศิลปินเยอะแยะมากมายรวมไปถึงครอบครัวของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ไปร่วมงานกันด้วยนะคะ นั่นเองค่ะ